ในชีวิตของคนทุกคน
ต้องเคยผ่านร้อนและหนาว
และพบเรื่องราวบางอย่างที่ฝังใจ
ทุกครั้งที่เธอปวดร้าว
หมดสิ้นกำลังจะก้าวเดินไป
วันเวลาที่แสนมืดมน
คงจะเดินผ่านไปช้า
จนเธอเองลืมนึกไปว่า
ได้เดินมาไกลเท่าไร
จนเธอเองมองข้ามบางอย่าง
นั่นคือพลังแกร่งกล้าในใจ
ที่ยังฝังอยู่ในจิตใจลึกๆมานาน
และในวันนี้
เธอนั้นจงหยัดยืน
และลุกขึ้นอีกครั้ง
ด้วยพลัง ในหัวใจ
อย่าไปยอมแพ้ให้กับปัญหาใดๆ
จงพร้อมจะอดทนก้าวไปสู่
หนทางที่ฝันใฝ่ด้วยตัวเอง